คนทำผิดยังไงก็ไม่รอดพ้นตำรวจอยู่ดี
แล้วคนนี้เนี่ยนะผู้ชายคนนี้เขาเสพยาบ้า

เห็นกลุ่มคนคิดว่าตำรวจวิ่งตามมา

ปรากฏว่าตัวไปเกี่ยวกับรั้วลวดหนาม

ก็เลยให้ชาวบ้านช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ท้ายที่สุดที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้
ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้นะคะ
เพราะว่าเจอยาบ้าซ่อนอยู่ในเป้ากางเกง

โดยนายธวัชชัยภูลเพิ่มอายุ สามสิบ ปี
ผู้ต้องหาถูกตำรวจภูทรโพนพิสัย

มีของกลางคือยาบ้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมตรนะคะ
แล้วโดนจับได้เนี่ยนะตำรวจไม่ได้เหนื่อยเลยค่ะ
ไปจับถึงโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ทีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงทำไมตำรวจถึงจับได้

แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
แต่ตอนสอบปากคำค่ะ
ตำรวจก็สังเกตเอ๊ะทำไมผู้ต้องหาเนี่ย
ลูบคลำเป้ากางเกงตัวเองอยู่บ่อย

ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นถอดดูเลย
ปรากฏว่าเจอยาบ้าเนี่ยซ่อนอยู่นะคะ
ฟังเสียงผู้กำกับค่ะ ปรากฏว่า
ช่วงระหว่างพาไปดูที่เกิดเหตุน่ะผู้ต้องหาก็เอามือจับเป้ากางเกงตัวเองตลอดนะฮะ ตำรวจสงสัยก็เลย ขอตรวจค้นตัว ปรากฏว่าเจอยาบ้ามัดหนึ่งครับมัดใหญ่ๆอยู่ในเป้ากางเกงครับก็เลยแสดงตัวเขาจับกุมตัวครับเขารับสาร

ประมาณจากตีสามไปถึงที่เกิดเหตุ

เลยให้พาลงของโรงเรียนแจ้งกู้ภัยให้มารับตัวไป
ทางกู้ภัยก็ที่ก็ไปหกกู้ภัยว่าโดนชิงทรัพย์

นี่แหละคุณผู้ชมตำรวจก็เล่าให้ฟังไปแล้ว
คือสรุปเนี่ยนะคะนายธวัชชัยผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็สารภาพว่าไปติดต่อซื้อยาบ้าจากชาวลาวมา
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะแล้วนัดรับยากันเกือบ สองพัน เม็ดอะค่ะ
แถวริมฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่บ้านถิ่นดุงที่ตำบลวัดหลวง
ทีนี้ก่อนจะไปรับยาเนี่ยก็เสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
ก็เลยหลอนไงคะพอเห็นกลุ่มคนเท่านั้นแหละ
คิดว่านั่นน่ะกลุ่มคนคือตำรวจทั้งๆที่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เลย
เขาก็เลยพยายามวิ่งหลบหนีจนแขนเขินไปเกี่ยวกับพวกรั้วรวดหนามอะค่ะ
เลือดก็ออกแล้วพอวิ่งหนีต่อถึงหน้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ย
รออยู่จนเช้าเลยนะตอนนั้นคิดว่าคงไม่รอดแล้วแหละ
คงตายแน่จากโดนรั้วรวดหนามเกี่ยวเนี่ยนะก็เลยกลัวตาย
ไปขอความช่วยเหลือพันโรงแล้วก็แต่งเรื่องกับพันโรงบอกว่าช่วยผมหน่อยเถอะ
ไอ้ที่แขนผมมีเลือดออกเนี่ยโดนคนทำร้ายร่างกายมาโดนคนชิงทรัพย์
พาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ
ก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่แล้วให้ตำรวจตามไปจับกลุ่มถึงโรงพยาบาล
แล้วคิดดูนะถ้าเกิดว่าจับไม่ได้ยาบ้าล็อตนี้
เกือบ สองพัน เมตรเนี่ยจะถูกนำไปขายในหมู่บ้าน
แล้วก็มีเด็กมีเยาวชนเยอะเลยค่ะ